ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีผู้ชายคนนึงมาร้องเรียนผ่านกับนักข่าวในพื้นที่นะคะ
บอกว่าถูกเจ้าหนี้บุกเข้ามาที่บ้านแล้วก็ให้ลูกน้องทำร้ายร่างกายถึงขั้นเอาปืนจ่อหัวเลยอะค่ะ
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่คดียังไม่คืบหน้าค่ะ
ลูกเจ้าผมก็จะมาคู่แต่ลูกเจ้าผม ไม่ได้พูดแต่มัน
มันคุยกับกูนี่ แต่กูให้คุยดีๆไม่ไม่ต้องไม่เอาไม่เอา เอาลองเอาตากูทำกับแมนต่อเดียว อย่าตายอย่า
พ่อพ่อพ่อพี่ไม่ไม่ไม่พ่อพ่อพ่อพี่พ่อมาไม่ไม่ไม่ไม่
เป็นหลักฐานนะคะมาร้องเรียนกับสมาคมสื่อมวลชน
นครศรีธรรมราชให้ช่วยตามความคืบหน้าทางคดี
ผู้เสียหายชื่อว่านายสายชนอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถูกเจ้าหนี้เงินกู้รายหนึ่งในอำเภอศรีชนบุกมาถึงบ้าน
ให้ลูกน้องทำร้ายร่างกายบีบคอเอาปืนจ่อหัว
ทำร้ายร่างกายลูกสาวเขาด้วย

และครอบครัวก็ยังถูกเจ้าหนี้รายนี้ข่มขู่เอาชีวิตอยู่
นายสายชนผู้เสียหายบอกว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงไก่ชนขาย
ก่อนหน้านี้ไปกู้เงินเจ้าหนี้รายนี้หนึ่งหมื่นบาท
ส่งดอกเบี้ยสัปดาห์ละ สองพัน บาท
ส่งไปจนเกินเงินต้นหนึ่งหมื่นที่กู้มาแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายไอ้ที่ส่งไปเนี่ยเจ้าหนี้บอกมันแค่ดอกเบี้ยไง
ยังไม่แบบเงินต้นไม่ลดเลย
เขาก็เลยตัดสินใจว่าอุ้ยแต่ส่งไปเนี่ย
มันเกินเงินต้นเกินหมื่นแล้วนะ

พาลูกน้องบุกมาถึงบ้านมาขู่ถึงบ้าน

ตอนนี้ครอบครัวไม่เป็นอันทำมาหากินเลยค่ะ
ก็เกรงว่าจะได้รับอันตรายไปมากกว่านี้
บ้านแล้วก็เอาปืนมาบีบคอผม และตีหัวผม แล้วแล้วเขาก็ลากลูกสาวผมมาตบ ผมเลยไปแจ้งความที่สภ.สิชล
ดำเนินคดีแล้วคดีมันยังไม่คืบหน้าเลย